คุณผู้ชมครับอธิบดีกรมศิลปากร
มีคำสั่งให้แก้ไขรูปปั้นครุฑยืนประดับพระเมรุมาตรนะครับ

ตอนนี้มีการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ของครุฑยืนประดับพระเมรุมาตร
ก่อนหน้านี้โลกออนไลน์ออกมาตั้งคำถามว่าเหมาะสมหรือไม่
ที่มีการนำตราสัญลักษณ์ของสื่อสังคมออนไลน์
นี่นะฮะภาพก่อนแก้ไขกับภาพหลังแก้ไข
เราเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมได้เห็นกันเลยนะครับ
เพราะว่าล่าสุดนี้นะฮะทางอธิบดีกรมศิลปากร
บอกว่าให้นำสัญลักษณ์ดังกล่าวออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จากว่าไม่สอดคล้องกับคติความเชื่อ
และวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างพระเมรุมาตรนะครับ
โดยช่วงเย็นของวานี้ทางกรมศิลปากร
ได้ออกหนังสือชี้แจงว่าการจัดทำประติมากรรม

เป็นการดำเนินงานตามแนวคิดของประติมากรเอง
ยังไม่ได้ผ่านการพิจารณาจากอธิบดีกรมศิลปากรนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็อาจจะแสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพ
ในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร
ของในหลวงราชการที่เก้านะครับ
ทางด้านของผู้ออกแบบ
เขาก็เลยมีแนวคิดว่าใส่โลโก้อะไรแบบนี้ลงไปนะครับ
แต่ปรากฏว่าเมื่อสังคมแล้วก็โลกออนไลน์ก็เห็นว่าไม่เหมาะสม

เพื่อความถูกต้องเหมาะสมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพื่อให้เป็นไปตามแบบโบราณราชประเพณี
ถวายพระเกียรติสูงสุดแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทร
มหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ